เจ้าหน้าที่ได้ไปถอนแจ้งความข้อหาทารุณกรรมสัตว
เนื่องจากฝ่ายกฎหมายพบว่าในมาตราสามของพรบ.

คำนิยามของสัตว์อ่านให้ฟังเลยนะคะ
จากพรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว์และจัดสวัสดิภาพสัตว์ปี สองพันห้าร้อย
มาตราสามนิยามของคำว่าสัตว์หมายถึงสัตว์ที่เลี้ยงเพื่อเป็นสัตว์บ้าน
เลี้ยงเพื่อใช้งานใช้เป็นภาษณะใช้เป็นเพื่อนใช้เป็นอาหาร
และใช้ในการแสดงหรือสัตว์เลี้ยงเพื่อใช้ในการอื่น

และให้หมายความรวมถึงสัตว์ที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ
ตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนด
นี่แหละครับตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนด
ก็เลยออกแถลงการสมาคมออกมาแบบนี้

บอกว่าตามที่ประสุทธิ์กาญจนบุรี
ไม่สามารถแจ้งความเอาผิดนายเปรมชัยกรณสูตร

พรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว
และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ สองพันห้าร้อย

แต่เราก็ติดปากแค่ว่าพรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว

ไม่ต้องด้วยนิยามคำว่าสัตว์

ซึ่งตามเจตนารมณ์ของกฎหมายนี้

หรือสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ
ใช่หรือไม่อย่างที่คุณอริยาได้อ่านไป

ดูแลป้องกันสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติด้วย
แต่เพียงว่าต้องกำหนดชนิด
และประเภทของสัตว์ตามธรรมชาติ

การกระทรวงเกษตรและสหกร
จะต้องออกประกาศกำหนดประเภทหรือชนิดสัตว์ไว้ซะ
ค่ะแปลว่าตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนถึงตอนนี้
ยังไม่ได้มีระบุออกมาว่ามันคือสัตว์ประเภทไหนชนิดอะไร
ใช่ครับมันต้องระบุให้ชัดเจนสัตว์ตามธรรมชาติได้เลย
ช้างเสือเสือดำเสือเสือดาว

ใช่พรบธารุณกรรมสัตว์ออกมาปี๕๗

ทำไมถึงยังไม่ระบุนายศรีสุวรรณจัญญาถามแบบนี้
ดังนั้นคนที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องและบกพร่อง
ก็คือพลเอกชัดชัยสาลิกัญญะ

ใช่แต่ที่เล่าข่าวนี้ให้คุณผู้ชมฟัง
ไม่ได้หมายความว่าเจ้าสัวเปรมชัยจะหลุดพ้นทุกข้อ

คือยังมีแจ้งข้อหาไปแล้วคือเก้าข้อหา

แต่ว่าข้อหาที่มีการจะแจ้งเพิ่มเติม
เรื่องของทารุณกรรมสัตว์ปรากฏว่าแจ้งไม่ได้
นะฮะเพราะว่าติดเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีทั้งหมดการรายงานตัว
การเข้าพบพนักงานสอบสวนของตำรวจกาญจนบุรี
หมายเรียกครั้งที่สองก็ต้องจับตามองไป
วันที่ห้ามีนาคมนี้ว่านายเปรมชัย
จะเข้าพบตำรวจสพกาญจนบุรีหรือเปล่า
เรื่องของการเรียกรายงานตัวเรื่องของขั้นตอนการฝากขัง
เรื่องของโครงการลดระยะเวลารายงานตัวเนี่ย
กลายเป็นประเด็นที่อาจารย์สะสินเฉลิมลาบออกมาพูดถึง

ประธานมูลนิธิสืบนาคสะเทียน
บอกว่าเรื่องนี้ไม่ถือเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมาย
เพราะพระราชบัญญัติป้องกันและทารุณกรรมมันออกมาปี สองพันห้าร้อย
ล่วงเลยมาหลายปีแต่รัฐมนตรีก็ยังไม่ออกประกาศแนบท้ายกฎหมายอยู่
เนี่ยนะที่ทั้งสองท่านว่าไป
จากพูดถึงเรื่องกฎหมายพรบธารุณกรรมสัตว์แล้ว
ก็พูดถึงเรื่องของขั้นตอนการฝากขังระหว่างสอบสวน

บอกว่าโดยปกติผู้ต้องหาต้องมารายงานตัวทุกครั้ง

ว่าฝากขังนายเปรมชัยพร้อมพวก

แต่ไม่เห็นนายเปรมชัยจะต้องมารายงานตัวเลย

เราเริ่มจากโครงการลดระยะเวลาในการมารายงานตัวชั้นสอบสวน
ซึ่งเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี ห้าหก แล้วไง
เพื่อเป็นการลดภาระในเรื่องเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
จึงไม่ต้องหยุดงานทุก สิบสอง วัน

ดังนั้นเรื่องของการมารายงานตัว
ก็เลยไม่เห็นนายเปรมชัย
ก็ต้องทำความเข้าใจต่อข้อกฎหมายด้วยนะฮะ
อาจารย์สะสินก็ชี้แจงในเรื่องนี้นะครับ
ส่วนกรณีล่าสุดที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
พบรอยนิ้วมือนายเปรมชัยบนปืนลูกสองและปืนไรเฟิล

อาจารย์ศาสินบอกว่าแต่รู้สึกว่ากระบวนการยุติธรรม
บางทีก็ช้าเกินไปสำหรับคนมีเงิน
ถ้าพูดแบบนี้โดนใจหลายคนนะนะฮะ
ทั้งที่หลักฐานมัดแน่นขนาดนี้
แต่สำนวนคดียังไม่ไปถึงไหน
แต่ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานเขาก็ออกมาบอกว่า
แม้จะพบนะในปืนลายนิ้วมือในปืนลูกซองปืนไรเฟิลเนี่ย
แต่มันชี้ไม่ได้ว่ากระสุนมันออกไปจากปืนนี้หรือเปล่าที่ไปฆ่าเสือดำ

ก็ต้องตรวจสอบในจุดเกิดเหตุทิศทางการยิงอีก

ส่วนทางด้านเลขาธิการมูลนิธิ
สืบนะคะเสถียรนายพานุเดชเกิดมะลิ
บอกว่าไม่มีข้อหาทารุณกรรมสัตว์เนี่ยนะคะ
นายเปรมชัยก็จะใช้เป็นข้ออ้างในการไม่เข้าพบตำรวจวันที่ห้านี่แหละ

แต่ว่าวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมจะต้องมารายงานตัวที่ศาล

เพื่อให้สารพิจารณาว่านายเปรมชัยจะไม่หลบหนี
เพราะถามว่าทุกวันนี้รู้ไหมนายเปรมชัยอยู่ไหน

คือสารจังหวัดทองผาภูมิอนุญาตให้ฝากขังผู้ต้องหาทั้งสี่คน
แล้วก็กำหนดให้นายประกันส่งตัวผู้ต้องหามารายงานตัว

คราวนี้ก็ต้องรอดูแหละว่าห้าไม่ห้าเนี่ยจะใช้เป็นข้ออ้างไม่มาไหมแต่ยี่สิบหกเนี่ยต้องมา ค่ะ อืมนะฮะ อะส่วนกรณีมี
แสข่าวว่าคลิปเสียงติดสินบนที่เป็นหลักฐานสำคัญหายไป เอ๊ะ หายไปไหนอย่างไร

คนที่จะดูแลเรื่องของการติดสินบนตรวจสอบประเด็นนี้ก็คือทางปป

พลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาผู้บังคับการปป
เปิดเผยนะครับว่ายังไม่มีการส่งคลิปเสียงให้ตำรวจ
บอกว่าหัวหน้าวิเชียนยังไม่ได้ส่งมา
เพราะคณะทำงานยังไม่ได้พบกับหัวหน้าวิเชียนเลยนะครับ
จึงไม่ได้นำโทรศัพท์ส่งมาให้ตรวจสอบ
เพราะหัวหน้าวิเชียนได้เลื่อนเข้าพบตำรวจเป็นวันที่ แปด มีนาคมนี้
จากวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

แต่แม้ว่าไม่มีคลิปเสียงใดๆใช้มาเป็นพยานหลักฐานก็ตามเหอะ ก็เชื่อว่าจะสามารถดำเนินคดี
บนได้เช่นกันเพราะไม่มีคลิปเสียงใช่ไหมไม่เป็นไรเราอาจจะมีพยานบุคคล แล้วก็ต้องฟังพยานบุคคลว่าเล่าเหตุการณ์อย่างไรบ้าง เนี่ย แหละครับค่ะ อืม เขา บอกว่าเรื่องของการติดสินบนเนี่ยจะเป็นเรื่องที่จะเอาผิดนายเปรมชัยได้ อะก็จะมีหลายฝ่ายตั้งคณะทำงานติดตามความคืบหน้าคดีนี้ล่ะ อืม อืมบอกไม่ห่วงนะคลิปเสียงยังไม่มา
แล้วก็หัวหน้าวิเชียนยังไม่มอบให้ก็ไม่เป็นไร
ก็ต้องรอดูว่าวันที่แปดมีนาคมนี้
หัวหน้าวิเชียนมาจะได้รับโทรศัพท์

ที่เป็นพยานหลักฐานมาส่งให้ผู้เชี่ยวชาญ
ของทางด้านปอทก่อน
แล้วก็มารายงานให้กับปปต่อไป

ผมเชื่อเหลือเกินว่าจะสามารถเอาผิดนายเปรมชัยได้

ปปยืนยันจะทำคดีนี้
อย่างสุดความสามารถตามขอบเขตอำนาจกฎหมาย
เพื่อลงโทษผู้กระทำความผิดต่อไป
ค่ะ นะฮะ ก็นี่แหละครับเป็นเรื่องราวความคืบหน้า
ที่เกิดขึ้นในคดีของเจ้าสัวเปรมชัยนะครับ